สามข้อด้วยกัน หนึ่ง

ต้องยุบสภาครับ ต้องประกาศยุบสภา

การทำรัฐธรรมนูญใหม่โดยประชาชน

การทำรัฐธรรมนุษย์ในประชาชน
การทำรัฐธรรมนุษย์ในประชาชน